จะพาคุณผู้ชมไปดูกันต่อว่าถ้าเปรียบเทียบดูความคุ้มค่าเนี่ยค่ะ
เม็ดเงินที่จ่ายไปคุ้มขนาดไหนในการจัดซื้อเรือดำน้ำรอบนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับไทยรัฐทีวีได้รวบรวมข้อมูลนะครับ

เม็ดเงินที่อนุมัติไปสำหรับการจัดซื้อเรือดำน้ำในรอบนี้นะครับ
เป็นลำแรก ลำแรกเนี่ยนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านด้วยกัน
ในช่วงระยะเวลา สามถึงห้า ปีจะได้เห็นโฉมหน้า
หลังจากนั้นลำที่สองลำที่สามจะตามมา
ทั้งหมดนี้ สาม ลำอยู่ในกรอบเวลาคือ สิบ ปีด้วยกัน
เราไปดูกันนะครับว่าความคุ้มค่าสำหรับเม็ดเงินที่จ่ายไป
รวมทั้งหมด สาม ลำเนี่ย สามหมื่นหกพัน ล้านโดยประมาณเนี่ยคุ้มค่าขนาดไหน
เราก็จะไปเปรียบเทียบกันหลากหลายประเทศนะครับ ไปดูกราฟิกข้อมูลกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับ แผนการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ของกองทัพเรือนะครับ
เรือดำน้ำรอบนี้ค่อนข้างจะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างมากทีเดียว
ก่อนหน้านี้สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งรักชินวัตร
อนุมัติจัดซื้อเรือฟริเกตจากเกาหลีใต้
จำนวน หนึ่ง ลำ วงเงิน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย ล้านบาท
หลังจากไม่สามารถอนุมัติโครงการจัดซื้อเรือดำน้ำได้
เนื่องจากว่ากระแสสังคมนั้นโจมตีอย่างหนัก
ขณะนี้การต่อเรือฟริเกตนั้นเกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ยังเหลือติดตั้งระบบอำนวยการรบและเทคโนโลยีประจำเรือ
โดยเรือรุ่นนี้กองทัพเรือจะนำมาต่อยอดผลิตขึ้นเองในอนาคตนะครับ
จำนวน สี่สิบเก้า คัน ในวงเงินกว่า สองพัน ล้านบาท

ขณะเดียวกันครับ ทางด้านเว็บไซต์ที่เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์
ก็รายงานว่ากองทัพบกนั้นได้ลงนามจัดซื้อยานเกราะล้อยางแปดคูณแปด

ที่จัดซื้อจากยูเครนก่อนหน้านี้นะครับ
ในรูปแบบงบผูกพันสามปีเพื่อใช้บรรเทาสาธารณภัย
และทดแทนเฮลิคอปเตอร์แบบชินุกที่ปลดประจำการไปแล้ว
พร้อมทั้งสนใจจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์โจมตี
ในช่วงวันเด็กของต้นปีที่ผ่านมา
กองทัพอากาศก็มีแผนเตรียมจัดซื้อมาทดแทนหนึ่งลำนะครับ
คาดว่าจะส่งมอบครบทั้งหมดในปีนี้
และมีแผนจัดซื้อให้ครบทั้งหมด สิบหก ลำด้วย
ขณะเดียวกันแผนยุทธศาสตร์พัฒนากองทัพในอนาคตของกระทรวงกลาโหม
จัดตั้งโรงงานซ่อมสร้างยุทธโปรกรณ์เพื่อส่งออกในเชิงพาณิชย์
และผลิตอะไหล่ซ่อมบำรุงยุทธโปรกรณ์ที่จัดซื้อจากต่างประเทศ
โดยมีประเทศรัสเซียและยูเครนสนใจจะมาลงทุน
โครงการนี้จะต้องร่างแผนแม่แบบให้เสร็จภายในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการจัดหาสถานที่ตั้งของโรงงานนะครับ
เดี๋ยวคงจะได้เห็นชมหน้ากันเร็วนี้นะครับ
เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย
กระแสแรงขนาดนี้อาจจะมีการถอยบ้าง
แต่รอบนี้อนุมัติไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวคงต้องรอดูกันจะเดินหน้าต่อไปยังไง